กักตัวอยู่นี่หนุ่มกักตัวอยู่อ่าฮะ

รับใช้เวรรับใช้กรรมเป็นยังไงบ้าง
ก็นอนนอนพักอยู่ในในที่พักนะฮะ

ก็มีวันนี้วันนี้ที่แวบออกไปก็คือไปตรวจโควิดอีกรอบหนึ่ง
ครับ นะครับก็คือรอบรอบรอบสามแล้วมั้งวันนี้
ปรากฏวันนี้ผลผลก็ออกมาแล้วว่าไม่เป็น

เพราะคุณเป็นมันเร็วไป
แต่วันนี้อยากจะคุยเรื่องนี้เฮ้ยมันมีแฮชแท็กไม่ติดโควิดแต่ชีวิตเหมือนรอวันตาย
เหตุการณ์มันเป็นยังไงกัญชัยกำเนิดพลอย
คือคือจริงแล้วอะเอ่อ

เพราะว่าจะได้ชี้แจงทีเดียวเลยเนาะ

มันมีเหตุผลมันมีที่มาที่ไปนะ

คือผมเองอยากช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อยที่แบบว่าเขาเป็นร้านอาหาร
ที่แบบตอนนี้เขาลำบากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลย
ก็เลยก็เลยบอกว่าเออบอกทีมงานบอกว่าโอเคเอาทีมงานหาคัดมาซิมีที่ไหนมาบ้างอะไรยังไงแล้วก็

ทีนี้ทั้งสามรายเนี่ยนะครับ
ภาษณ์หรือเวลาพูดก่อนที่จะมาออกรายการว่าเกิดเรื่องอะไรกับชีวิตบ้างเนี่ย
ทั้งสามคนเนี่ยเขาจะพูดเหมือนกันคำหนึ่งเลยคือว่า
เขาไม่รู้จะตายวันไหนอืมเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์เขาไม่ดีเลย
เพราะเศรษฐกิจมันแย่มากเขาพูดคำนี้นะฮะแล้วก็ผมก็ถามว่า
แล้วทำไมทำไมถึงไม่พยายามพยายามสู้ก่อนไหม
เราต้องสู้นะเราต้องดิ้นรนก่อนนะเขาบอกเขาทำทุกทางแล้ว
เอ่อเขาบอกว่าไม่เป็นเขาใครไม่เป็นเขาเนี่ยจะไม่รู้
บางคนต้องขายน้ำพริกเนี่ยนะฮะถ้วยหนึ่งเนี่ย
สามสิบบาทห้าสิบบาทก็ไม่มีคนซื้อเขา นะฮะเอ่อ จริง
ร้านขายเป็นเหมือนกับอาหารตามสั่งจากเมื่อก่อนเนี้ย
ก็คือขายได้วันหนึ่งแบบสองสามพันบาทตอนนี้
ขายได้แบบหลักประมาณสัก สามร้อย สี่ร้อยแล้ว ร้อยต้นๆคือเขาบอกเขาลำบากจริงๆอะไรเงี้ย หลัก ร้อย ต้น หลักร้อยครับ
เขาก็พูดคำนี้ขึ้นมาว่าอืมไม่รู้ว่าจะตายวันไหนอืม
นะฮะทีเนี้ยอะผมโอเคผมก็เลยให้เขามาออกรายการพอมาออกรายการเสร็จปุ๊บทีมงานก็มาถามผมว่าผมเองเนี่ยต้องจะจะช่วยแบบคิดเรื่องของของของพาดหัวรายการทุกครั้ง
มันก็เลยมีคำพูดคำนี้ขึ้นมานะก็คือก็คือไม่ติดโควิดแต่ชีวิตเหมือนรอวันตาย
เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็มาพิมพ์ในทวิตเตอร์ของผมเองอะผมก็พิมพ์บอกว่าวันนี้ทีมงานเอ่อ

มันก็เลยลอยมาในหัวเลยเพราะมันมีคำพูดพวกนี้

ผู้ประกอบการเขาเล่าให้เราฟังว่าเขาเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้ว อืม

ผมก็เลยพิมพ์ลงไปปรากฏอันเนี้ย
ผมก็ไม่รู้ว่ามันอีท่าไหนอะนะ

เขาก็ไม่สบายใจว่าเฮ้ยไอ้หนุ่ม
พูดถึงตัวเองเปล่าวะคือมึงก็มีงานทำอยู่นี่ว่า
แล้วทำไมมันจะมารอวันตายอะไรอะไรอย่างเงี้ย

ผมหมายถึงคนที่เขาลำบากจริงแล้วเรากำลังช่วยเขาอยู่

ประเด็นที่สองก็จะมีคนต่อว่า
อ้าวแล้วทำไมถึงไม่ให้กำลังใจเขา
เออทำไมถึงจะให้เขารอวันตาย
คือไอ้การที่เราเอาเขามาออกรายการนี่แหละคือการที่จะ สร้าง ชีวิตใหม่ให้ เขา ให้ กำลังใจเขา อืม ถูก

ไม่รู้จะได้มากน้อยแค่ไหนแต่เราพยายามที่จะช่วยเขา

มันคือบริบทของความคิดของคนที่เขายากจนจริง
บางคนอาจจะรู้สึกว่ากูสู้ได้เพราะคุณมีสายป่านไง
แต่คนเหล่านี้เขาไม่มีสายป่านเพียงพอไง
เพราะฉะนั้นเนี่ยความน่าเห็นใจหรือความคิดของเขา
ผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะถ้าเขาจะรู้สึก

ว่าเออเฮ้ยไม่เป็นไรทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องสู้ไปด้วยกัน

แต่ปรากฏว่าพอมันมีสื่อเอาไปเล่นประเด็นปุ๊บเนี่ย
มันก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนเข้าใจผิด
กลายเป็นว่าผมเนี่ยจะไปแซะทางนู้นทีสักนี้ทีอะไรอย่างเงี้ย

แต่แต่ผมแค่รู้สึกว่า ผมก็เสียใจนะว่าว่า
ทำไมถึงมองบริบทของความช่วยเหลือเราผิดไปหมดเลยอะไรอย่างนี้

ฝากบอกพิธีกรกันด้วยนะมึงมีงานทำอยู่
มันก็แบบไม่เป็นไรหรอกมีงานทำบอกว่ากำลังจะรอวันตาย
ส่วนหลายคนก็กำลังจะตกงานจริงเนี่ย

ผมรู้ว่าอะไรมันคืออะไรอะ

บางคนก็จะไปแบบด่าแรงหน่อย
ก็แบบประเภทแบบคำพูดแบบนี้สมควรเหรอที่ผมจะพูดออกมา
ที่ติดโควิดแต่ชีวิตเหมือนรอวันตายนี่คือคำพูดของสื่อใหญ่แบบกัญชัยเหรอ
ความคิดดัจจริตไม่สร้างสรรค์วันวันปั่นอยู่ข้างหน้าจออืม
เสื่อมอะไรอย่างเงี้ยสื่อปรสิตอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหผมฟังแล้วผมก็รู้สึกแบบ
ผมอ่านรู้สึกแบบเฮ้ยมันมันใช่เหรอวะเรากำลังช่วยเหลือคนอยู่วะ
แล้วทำไมเราโดนแบบนี้ว่าบางทีมันก็ท้อนะ คือเพราะฉะนั้นแต่ผมไม่โกรธเขานะ
ผมไม่โกรธเขานะผมเข้าใจว่าเขาอาจจะฟังแค่ประโยคเดียวไง
โดยที่ไม่ได้รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่แต่ว่าผมก็แค่อยากผมแค่เสียใจว่า
ผมอยากให้มองก่อนว่าที่มาที่ไปของคำนี้มันคืออะไรแล้วเรากำลังทำอะไรกันอยู่
อะไรอย่างเงี้ยครับเท่านั้นเองอืมโอเคพูดยาวไปไหม ไม่เข้าใจได้พี่หนุ่ม
เพราะว่าในตัวพี่หนุ่มพี่หนุ่มพยายามช่วยรถเมย์ก็มีหลายเคสค่ะ
ที่ทำที่ทำเกี่ยวกับร้านอาหารเพราะว่าเรามีโอกาสได้ทำรายการตลาดสดเนอะ
เราก็จะรู้ว่าผู้ประกอบการร้านอาหารนะวันนี้เขามีปัญหาจริงเพราะ
ร้านไม่ใช่ว่าเขาจะเข้าขายออนไลน์ได้หรือบางทีการเข้าไปขายออนไลน์
มันก็ไม่ได้ทำให้เขาจะประสบความสำเร็จได้ทุกร้านจะเป็นแบบนั้นไม่ใช่
แม้กระทั่งบางร้านเนี่ยมีคนแบบส่งมาหารถเมย์อย่างนี้
เปิดมายี่สิบกว่าปีพี่สู้มาตลอดเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ว่าวันหนึ่งเขาจะเขา
จะล้มลงไปเมื่อไหร่เขาอาจจะจำเป็นต้องปิดเมื่อไหร่
แต่มันเป็นคำเปรียบเปยที่เขาเทียบกันอะว่าคำว่ารอวันตายในที่นี้มัน
ชีวิตเราจะตายไม่ใช่นะแต่หมายถึงร้านค้าเขาจะต้องปิด
หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เออมันมันมันพูดถึงกรณีนั้น อาชีพที่เขาทำมาหากิน
คือบอกตรงตรงอะคือเวลาที่เวลาผมสัมภาษณ์คนหรือว่าได้
ได้แบบ research ข้อมูลอะผมจะเห็นอะไรเยอะมากอะจากจากคนเหล่านี้ เอ อืม
คือคือชีวิตเขามันไม่ได้เหมือนที่เราเรากำลังเป็นกันอยู่นะ
บางคนที่เรารู้สึกว่าเรามีสายป่าน
เราต้องมีกำลังใจเราต้องสู้ไปข้างหน้าเราจะล้มไม่ได้
แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ชีวิตของคนอีกอีกกลุ่มนึงเนี่ย
เขาคิดแล้วเหมือนกันแต่บางคนเขาไปไม่ได้อืม
เราอะเราเราต่างหากที่เราแบบคิดว่าจะยื่นมือช่วยเขาได้ไหม
เราก็พยายามยื่นไปช่วย แต่โอเคเข้าใจแหละว่าบางทีเนี่ย ครับ
คำพูดคำเดียวมันก็อาจจะเป็นประเด็นให้มันเกิดขึ้นในสังคมได้
ผมไม่โกรธใครที่ด่าผมไม่โกรธใครที่ว่าผมนะ
ผมอยากจะขอโทษด้วยมันอาจจะเป็นความพลาดของผมเองด้วยซ้ำไป
ที่ผมอาจจะแบบมีการทวิตไปโดยที่ไม่ได้เล่ารายละเอียดทั้งหมดให้ฟังลงไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่บางครั้งผมก็มองแค่ว่าในนั้นมันก็มีการบรรยายไปว่าเออ
แบบร้านอาหารเขากำลังลำบากเนี่ยพี่หนุ่ม
พี่หนุ่มจะลงว่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยผมก็พิมพ์ออกไปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงเขาให้โฟนอินแต่คุณจะว่าวีดีโอคอลคุณมันก็กระแดกไง

ที่หลายคนมีการแชร์คำพูดของผม
ไปไปอะไรอะพี่แอร์พี่แอร์คำรณปราโมทอะ
ที่แกเอาไปลงในในเฟซบุ๊คของแกนะ

ผมก็ฝากผ่านรายการนี้ด้วยแล้วกันว่า
กราบขอบพระคุณพี่แอร์มากนะครับที่ที่ได้ลงข้อความของผมลงไป
แล้วก็เรามีการพูดคุยกันแล้วนะครับและพี่แอร์เข้าใจบริบทของผมแล้วว่าผมคิดและทำอะไรอยู่
พี่แอร์แกก็บอกว่าเออตอนแรกแกก็แบบเออดูแล้วเนี่ยแกก็อยากจะเตือนผมในฐานะที่แกก็เป็นคนชวนผมมาถ่ายแบบครั้งแรกนะ อืม
ผมก็ขอบคุณพี่แอร์ด้วยแล้วก็ ได้มีการพูดคุยกันหมดแล้วผมเชื่อว่าพี่แอร์เนี่ยน่าจะเข้าใจมุมความคิดของผมหมดแล้ว
น่าจะเป็นการเข้าใจผิดกันมากกว่านะครับแต่ผมก็ยังยืนยันนะว่า ผมเองเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะจะไปไปก้าวร่วงทางฝั่งไหนฝั่งหนึ่ง
หรือทำอะไรให้มันเกิดเป็นบริบทของการแตกแยกนะฮะผมแค่ต้องการจะช่วยเหลือคนที่เขารู้สึกแบบยากจนจริง ๆ หรือมันตกทุกข์ได้ยากจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เออ อือฮึ
คือไม่เป็นเขาเราไม่รู้หรอกเอาง่ายแค่นี้

เอาละวันจันทร์เจอกันกัญชัยสวัสดี

ด้วยนะครับ นะฮะ นี่